อีกหนึ่งประเด็นคือนนทบุรี เป็นคลัสเตอร์ที่ที่น่าเป็นห่วง โอ้โห
ตลาดสดนะฮะทั้งตลาดสดเทศบาลนะครับแล้วก็ตลาดสดสมบัติเนี่ย
เขาตรวจแบบเชิงลุกไปเจ็ดร้อยกว่าคนสักประมาณเจ็ดร้อย
ติดเชื้อมาร้อยสี่สิบห้าแล้วคัตเตอร์สำคัญนี่คือก็คือร้านหมูสะเต๊
เพราะว่าลูกจ้างในร้านติดเชื้อไปถึงยี่สิบคนด้วยกันนะก็ต้องปิดกันแบบนี้
แหละครับนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยทางจังหวัดเองก็มีการรายงานผลการตรวจเชิงรุก
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดใหญ่สองแห่งคือตลาดสดเทศบาลนนทบุรี
แล้วก็ตลาดสดสมบัตินะฮะสักประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบคนประมาณนี้
ผลออกมาแล้ว สี่ร้อย คนพบว่าติดเชื้อไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน
ค่อนข้างเยอะนะเยอะนะคะค่อนข้าง
นี่ถ้าคลิปเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไร
น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะกลุ่มคลัสเตอร์ที่มันที่มัน เยอะๆเนี่ย
ก็คือเป็นลูกจ้างร้านหมูสะเต๊เจ๊พันธุ์ครับซึ่งอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล
นทบุรีนะฮะยี่สิบคนก็ติดไปนะฮะซึ่งศูนย์ปฏิบัติการ
โควิดสิบเก้านนทบุรีได้มีการประกาศนะฮะในในเพจนะครับ
บอกว่าให้ผู้ที่สัมผัสกับบุคคลในร้านหมูสะเต๊
ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมให้ปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้
ไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะครับหรือว่าทางด้านของกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะฮะ
ว่าคุณไปตรงนั้นวันไหนวันไหนเวลาไหนขอคัดกรองก่อนแล้วก็ประเมินความเสี่ยงของตัวเองนะฮะ
ว่าจะมีโอกาสติดเชื้อหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อซะหรือว่ากักตัวอยู่บ้านก่อนนะครับ
แล้วทางจังหวัดเองจะลงพื้นที่ไปฉีดพ่นทำความสะอาดตลาดทั้งหมดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งกลุ่มนี้คลัสเตอร์นี้มีเด็กอายุต่ำสุดที่ติดเชื้อคืออายุเพียงแปดเดือนเท่านั้น
ติดมาจากคุณย่าซึ่งก็ไปมาหาสู่เป็นประจำแล้วคุณย่าก็ไปลงตลาดเนี่ยก็ติดเชื้อมา
นนทบุรีก็ยังน่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงสูงเป็นแดงเข้มด้วย
ใช่เป็นแดงเข้มนะคะ ครับ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับคลัสเตอร์ของคลินิกหมอเถื่อนหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคลินิกหมอวีที่นั่นเนี่ย
พบผู้ติดเชื้ออีกสิบห้ารายครับและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ
โดยคลัสเตอร์คลินิกหมอวีเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากพบคนในคลินิกแห่งนี้
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับทำให้ต้องปิดชุมชนวัดโคกเลย
อยู่ที่ตะบนกำโลนอำเภอลานสกานะครับเพื่อสอบส่วนโรคแล้วก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจนต้องปิดล็อกชุมชน
ร้านค้าและบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยปิดประตูเงียบสนิทครับโดยคลินิกนี้นะฮะ
ได้รับการยืนยันจากสาธารณสุขจังหวัดแล้วว่าเป็นคลินิกที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ
รวมทั้งผู้ที่เปิดคลินิกก็ไม่ใช่หมอนะนะฮะทั้งยังเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว
แต่ยังไงก็ไม่รู้ยังจ่ายยารักษาอาการป่วยของคนที่หลงเชื่ออยู่นะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าแบบนี้บอกว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์นะนะฮะจะมีคนไข้มาจากต่างพื้นที่ล่ะ
ตรังบ้างกระบี่บ้างจังหวัดใกล้เคียงบ้าง มาหาหมอวีที่นี่ เพราะเข้าใจว่าหมอวีเป็นหมอทหารครับ
แม้แต่คนในพื้นที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลินิกนี้เปิดอย่างถูกต้องหรือไม่
กระทั่งมีคนในคลินิกเนี่ยติดโควิดฮะ ทำให้ชาวบ้านเนี่ยกลัวจะติดโควิดไปด้วยเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่บอกไปไงเสาร์อาทิตย์คนต่างจังหวัดต่างถิ่นก็เวียนกันมาใช้บริการที่คลินิกแห่งนี้แหละฮะ
นี่เป็นสถานการณ์ที่นครศรีธรรมราชครับ